มาดูคลิปนี้กันนะฮะในโลกโซเชียลกำลังดังเลย
เรื่องของการวางมวยกันระหว่างหมอกับคนไข้

คือโตเถียงกันก่อนเถียงกันไม่ลงรอยไม่ลงตัว
ทีนี้ยังไงล่ะครับต่อยกันเลยดีกว่า
โอ้โหนะฮะล่าสุดเนี่ยภูมิกับสนบางชัน
เตรียมเชิญคู่กรณีมาสอบปากคำแล้วในวันนี้
แต่เพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพ

ระหว่างหมอคนไข้และพยาบาลที่มาคอยห้าม
และท้ายที่สุดใช้กำลังกันอย่างไรบ้าง

คลินิกคนที่ถูกถ่ายผู้ชายเสื้อเชิดคือหมอ

ส่วนฝั่งที่เป็นเสียงก็มีเสียงผู้หญิงด้วยก็คือฝั่งคนไข้
เหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าห้องตรวจพอดี
เพราะมีประตูเลื่อนปิดเลื่อนออกจะเป็นห้องตรวจพอดี
ใช่ครับคือเถียงกันจนอารมณ์ขึ้นต่างฝ่ายต่างอารมณ์ขึ้น
ท้ายที่สุดก็มีการปะทะเดือดกันนะครับ
โดยหมอก็อยู่ฝั่งหนึ่งคนไข้ซึ่งเป็นชายหญิงคู่หนึ่ง
ก็ต่างคนต่างฝ่ายต่างแสดงความไม่พอใจต่อกัน
โดยบอกว่าหมอใช้คำพูดไม่ดีกับคนไข้

เป็นสิ่งที่พูดออกมาได้อย่างไรจากปากหมอ
หมอก็พยายามชี้แจงนะครับเรื่องของด่างผิวหนังอะไรเนี่ยนะฮะ
จนสุดท้ายระงับอารมณ์กันไม่อยู่ใช้กำลังต่อสู้กันนะฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกัน
ระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คลินิกแห่งหนึ่ง

ครั้งแรกพาลูกอายุสามขวบไปรักษาก็ถูกคุณหมอต่อว่ามา
คุณหมอตอบว่าบอกว่าคือมีอยู่ช่วงหนึ่งเวลาตรวจเด็กเนี่ย
เขาบอกเขาเจ็บคอบอกว่าให้อ้าปาก
แต่ทีนี้เด็กนะเนาะสามขวบเนาะอาจจะยังไม่อ้าปาก

หมอก็เลยบอกอ้าวผู้ปกครองไม่จับเด็กอ้าปากเหรอครับ ประมาณ อ้าว

คุณพ่อคุณแม่เขาก็เลยไม่พอใจ
หมอตรวจโรคเด็กก็ต้องใจเย็นหน่อย
หมอจะมาสั่งให้พ่อแม่ไปอ้าปากค้างให้เด็กได้ยังไง
คุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่าหมอไม่ได้สั่งตอนแรก
เขาก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งนะครับ
อันนั้นคือครั้งที่พาลูกอายุสามขวบไป
ส่วนครั้งที่สองเกิดเรื่องนี้

คุณหมอพูดไม่เพราะใช้ถ้อยคำรุนแรง

หากว่าคุณไม่ฟังคำวินิจฉัยของหมอคุณก็ไปเลย
ไปที่อื่นเลยไปรักษาที่อื่นไม่อยากรักษาที่นี่ก็ไป
ครั้งที่สองเขาถามคุณหมอว่า
ลูกมีรอยด่างที่หน้าเขาถามแบบนี้
แล้วบอกว่าคุณหมอคนนั้นเขาอ้างถึงคุณหมออีกคนนึง
คุณหมอคนนั้นเขาบอกว่ารอยด่างนี่มันเกิดจากนู่นนี่นั่น
คุณหมอก็เลยหันมาถามว่าอ้าว ถ้าเคยตรวจกับคุณหมอคนอื่นแล้ว

ก็ไปตรวจกับหมอคนนั้นสิไปตรวจกับผมทำไม
อันนี้คือฝั่งของผู้ถ่ายคลิป
ของผู้ปกครองของเด็กคนถ่ายคลิป
เล่ารายละเอียดไว้ในโลกโซเชียลนะครับ
นายแพทย์วรายุทธ์สงสังทองที่ปรากฏในคลิป
เพื่อสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณหมอวรายุทธ์กล่าวสั้นกับทีมข่าวของเราบอกว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีไว้แล้วครับ

ซึ่งก็ขอให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมจะเป็นผู้ตัดสินนะครับ
เรื่องนี้ต่างฝ่ายต่างพูดคงไม่เหมาะ
ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรก็ต้องไปว่ากัน
ตอนนี้ไม่อยากจะพูดอะไรมากครับ
หลังจากนั้นตัดสายไปเลย

หมอบอกชี้แจงแค่นี้พอ

ซึ่งเป็นแม่เด็กที่พาลูกไปรักษา

บอกก่อนหน้านี้เคยพาลูกไปรักษากับคุณหมอคนนี้แหละ
ซึ่งคุณหมอก็พูดจาไม่ดีในห้องตรวจ
จนล่าสุดเหตุการณ์ที่ถ่ายคลิปไว้เกิดขึ้น

คือเมื่อวานนี้เองสดร้อน
ไปเจอหมอคนเดิมที่พูดไม่เพราะนี่แหละนะฮะ

หมอก็ยังพูดจาไม่ดีใส่เช่นเดิมเลย
เหตุดังกล่าวอยู่ในเหตุการณ์
เขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์

คนภายนอกไม่รู้ไม่เห็น

ในห้องตรวจซึ่งตัวเองนั่งอยู่
ใกล้กับสามีของคนถ่ายคลิป

สามีคนถ่ายคลิปก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน
จากนั้นหญิงที่ถ่ายคลิปและสามี
ก็เปิดประตูห้องตรวจเข้าไป

โดยสองสามีภรรยาเนี่ย

ตั้งแต่ต้นนี่พยานบอก
พยายามยั่วยุหมอตลอดเวลา
มีการผลักประตูหลายครั้ง

มันเกิดขึ้นช่วงหลังแล้วในคลิปเนี่ย
คนที่โพสต์ข้อความนี้บอกว่า

ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้น
ก็เลยไม่เข้าใจเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เฉพาะเรื่องราวที่คุณเห็นในคลิปเท่านั้น

ดังนั้นไอ้ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
น่าจะให้รายละเอียดที่แน่ชัดได้นะครับ

หากคู่กรณีที่ต่อยหมอไม่มา

และแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายต่อไป
เพราะหมอเข้าไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว